พึ่งหลวงคราวนี้เขาทำรังแล้วเหมือนกับว่า
เขาอยู่กับคนได้ไม่ทำร้ายคนเลย

นี่ไปขอเลขที่บ้านเลยนะว่าเอ๊ะนี่บ้านเลขที่อะไร
ดูสินักข่าวของเราช่างภาพไปถ่ายได้แบบใกล้มาก

ใช่ค่ะรังพึ่งหลวงเนี่ยนะคะ
ก็มายึดต้นมะม่วงงาช้างที่อยู่ใกล้บ้านของนายปุรเชษ
พรมขัดแก้วอายุสามสิบเจ็ดปี
ซึ่งเขาอยู่ที่บ้านเลขที่ แปดสิบแปดทับสอง ที่หมู่แปด
ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวค่ะ
ฝูงพึ่งหลวงมาทำรังอยู่ได้สองเดือนแล้ว
รังก็เริ่มใหญ่โตมีความยาวเมตรกว่าเลยนะ
แล้วอยู่ติดกับช่องว่างระหว่างลำต้นมะม่วง
ที่แตกกิ่งออกมาสองกิ่ง
แล้วก็เขาก็ยึดพื้นที่ตรงนี้ค่ะสร้างรังตรงกลาง
หลังจากที่ฝูงพึ่งหลวงมาอยู่เนี่ยนะ
เขาไม่ได้ทำร้ายเจ้าของไม่ได้ทำร้ายสัตว์เลี้ยง
ไม่ว่าจะนกสุนัขที่เขาเลี้ยงอยู่ที่บ้าน

เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าฝูงพึ่งหลวงเนี่ยมาทำรังตรงกลางของลำต้น
ต้นมะม่วงงาช้างที่ปลูกไว้ข้างบ้าน
คือลำต้นนี้มันสูงจากพื้นดินมาประมาณห้าเมตร
เดือนที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยไม่ได้มีการทำร้ายเลย
คิดว่าคงจะมาช่วยโดนบันดาลปกปัก
รักษาคุ้มครองให้โชคให้ลาบกับเจ้าของบ้าน

ถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีฝูงพึ่งหลวงมาทำรังมาอาศัยอยู่
จะทำให้บ้านนั้นเกิดความร่มเย็นมีสุขมีโชคมีลาบ
พอฝูงพึ่งหลวงเข้ามาทำรัง
ชาวบ้านเขาก็มาขอดูค่ะเพราะว่าเขาไม่ค่อยเคยเห็น
แล้วอีกอย่างหนึ่งฝูงพึ่งหลวงตัวก็ขนาดเท่านิ้วก้อยเนี่ยนะ
มาทำรังที่บ้านคนแล้วไม่ทำร้ายเขาก็เลยเอาบ้านเลขที่บ้าน
บ้านเลขที่เนี่ยเอาไปทั้งหมดเลยค่ะคุณผู้ชม แปดสิบแปดทับสอง
จะไปสลับจะไปเสี่ยงโชคงวด สิบหก มิถุนายนนี้
เดี๋ยวรอลุ้นละกันก็ขอให้โชคดีนะคะ ครับ